ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีม
เพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพลากุ้งพุ่งไป

จอยโสภิตสุดา อิทธิเมทิน ลูกทีมพลากุ้งพุ่งไป
กอล์ฟเบญจพล หัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมกอล์ฟซิลล่า
กุลธิดาอักษรนันท์ลูกทีมกอล์ฟซิลล่า

ไป ไปพี่ก๊อฟ อ้วนกันค่ะ

กินให้ไว ไปให้ถึงครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่เมกะบางนา เฮ้ย
ศูนย์การค้าแนวราบขนาดใหญ่แห่งแรก
ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับว้าว
ที่นี่รวบรวมสินค้าบริการและความบันเทิงครบครัน

เพลิดเพลินกับร้านค้าและร้านอาหารกว่า สี่ร้อย ร้านครับ

พร้อมกับที่จอดรถฟรีกว่า
คันนะครับ สุดยอด ใครนับ
เดี๋ยวผมไปนับให้อีกที หนึ่งชัวร์ เพื่อความ อ๋อครับผม เพื่อความชัวร์
สบายใจ ครับผม ต่อเลยฮะ ต่อเลยฮะ
การตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง
นี่แหละเวลาที่รอคอยคือช่วงนี้เลย
ครับผม อยากจะขับ จะซื้อรถต้องยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวเท่านั้น ขับนุ่มจริงๆ เท่านั้นนะครับ

ทีมไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันที

คุณจะต้องเจอกับบทลงโทษ
ที่อาจจะต้องทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้าน
สักอย่างนะครับโอ้โฮอ้าว
และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ

ที่คุณทั้งสองทีมจะต้องไปในวันนี้นะครับ

ร้านที่สองแม่

ชิลิลาโรนี่ ชิลีลาโรนี่

ร้านแรกเท่าไหร่ดี อะ งั้นร้านแรก หนึ่งพัน
ร้านแรก หนึ่งพัน บาทครับ ครับผมร้านที่สองครับค่ะ

และร้านที่สาม สองพัน บาทนะครับ ร้านที่สาม ค่ะ สองพัน บาทถูกต้อง ไม่มีวิสัย
ทัดเอาซะเลย ดูฝั่งผม ครับผม
ร้านแรกเหรอคะ เชโง ห้าร้อยบาท ร้านที่สอง ครับ เชโง ห้าร้อยครับ ร้านที่สองครับผม
ดูสไตล์การใส่ดูสไตล์การใส่
เหลือเท่าไหร่ สองพันแปดร้อย บาท เหลือเท่าไหร่คะ

เฮ้ย สุด ยอดร้านที่ สาม สองพันแปดร้อย บาทนะ ครับ
ผมขอให้คุณทั้งสองทีมโชคดีกับการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับ

คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผม

เพื่อที่จะกราบกรานขอให้ผมช่วย

พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ

เดี๋ยวไม่ทัน ไปเร็ว

ไปเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็ว ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ แย่แล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว มันโกง

ได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาท

และร้านที่ สาม ถึง สองพัน บาท

ได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง ห้าร้อย บาท

และร้านสุดท้ายร้านที่สามถึง สองพันแปดร้อย บาทครับ

และปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน

ตรงตรงตรงตรงตรงตรงตรงตรงตรง ยาวเลยพี่ยาวไปเลยพี่

ยาวเลยยาวเลย ไปแล้ว L

นี่หนูอดอาหารมาสองมื้อเพื่อวันนี้เลยนะ นี่แหละ

กินทุกอย่าง ดีดีดีดี ใช่ค่ะ รับประทานทุกชนิด

นุ่มสบายมากค่ะ จริงๆมันนิ่มเหมือนกันนะเนี่ยเนอะเห็นไหม
อก็พี่บอกแล้วช่วงล่างเขาดีมาก
นะแล้วห้องโดยสารเงียบกริบเลย
ว่ามันแทบจะหยุด
ริมถนนนี่แหละค่ะ นี่ป่ะซอยนี้ป่ะ
นี่ไง เห็นเปล่า บอกแล ว ไหน อะเจ๊ง้อจริงด้ว้ ย เก่งมากค่ะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อะอะอะนี่ไง เชงโง

ห้าร้อยบาทเราจะได้กินอะไรของเชงโงได้เนี่ย

พัน บาท หัวเชงโอเชงโอ
ทีมคุณพลากุ้ง วางเงินในร้านที่ หนึ่งจำนวน ห้าร้อย บาท
ครัวเจ๊งอ ร้านอาหารชื่อดังในตำนานที่เปิดมานานกว่า สิบหก ปี
ร้านนี้เน้นวัตถุดิบที่สดและดีมีคุณภาพ
เพราะทางร้านเชื่อว่าวัตถุดิบที่ดีคือจุดเริ่มต้นของอาหารอร่อยในทุกจาน
และนี่คือหัวใจสำคัญในการทำอาหารที่เจ๊ง้อยึดมั่นเสมอมา
เจ๊ง้อ อุ้ยถ้าดังต้องนี่เลยผัดผักบุ้งฝอย
พี่บอก แล้วบอกแล้ว บีก็เช็ดแต่ใส่
นิดเดียวเอง เออเสียดาย เฮ้ยมาแล้ว เราลงไปห้าร้อยอะ อันนี้เต็มเต็ม
มาแล้ว มาเลยมาเลยมาเลยมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตะ แบ่งนะแบ่ง
ก่อนเลย โอ้โหอะไรเนี่ย นะครับ อันนี้เมนู เผือกหิมะนะครับผมก็

มีป้ายด้วยระวังร้อน ห้าร้อย บาท ขอ อนุญาตนะครับนี่เมนูเผือกหิมะนะครับ ครับ เผือกหิ
ผ้ากุ้งนะคะ ราคา ครับ

พี่ผ้าอ่าพี่ผ้าวางเงินไว้ห้าร้อยบาทนะครับ
จะได้ทานทั้งหมดสามจาน สามจานครับผม ก็ยังสวยๆเนาะขออนุญาตนะครับ จะสวยกว่านี้ถ้าได้กินผักกระเฉด อะจอยมาเรามากินกัน เอ๊ะ เมนูเผือกหิมะเม
เผือกทอดแสนอร่อยที่ไม่เหมือนใคร จุดเด่นของเม
นี้คือความนิ่มของเผือก เพราะที่นี่เลือกใช้
กลางของหัวเผือกซึ่งมีอยู่เพียงเล็กน้อยในหัวแต่จะให้ความนิ่มและเนื้อสัมผัส

มีต่อจนหมดจานแน่นอน

ขวัญ ขวัญ

โห

เราใช้ตัวช่วยตั้งแต่ตอนนี้เลยได้ไหมคะ
นี่ร้านสุดท้ายเราเยอะนะ หนงสู้เขาเลย

แต่เรามองรูปผัดผักบุ้งฝอยเอา

อร่อยนะอร่อยแต่ร้อนมากเลยอะ

ผมเป็นคนไม่กินเผือกนะ แต่อันเนี้ยกินได้โอเค